ต่อกันที่พี่นางสิริพรกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้นะห่างหายไปนานเลยตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดมา
ไม่ได้ร้องเพลงนานพี่นาก็เลยบอกว่า
ขอกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติดีกว่า
ไปทำไร่ทำนาที่ต่างจังหวัดนะฮะ
หลายคนบอกว่าอุ๊ยพี่นางสิริพรเลิกร้องเพลงแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดคุณค่ะยิ้มหวานกันได้เลย
เพราะว่าพี่นางนี้เข้ากรุงเทพมา
เจอพี่นางทั้งทีค่ะถามความรู้สึกพี่นางกันหน่อยแล้วกันนะฮะ

ตั้งฉายาให้พี่นางสิริพรบอกว่า
สวยรวยโสด ซึ่งพี่นางย้ำมากับบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชม เรื่องจริงเลย
พี่เนี่ยไม่ได้ตั้งเองจริงๆนะน้องนะเออเหล่า เอฟ ซี เนี่ยเป็นคนตั้งให้แล้วก็ขอบคุณที่หลายคนเนี่ยมอบฉายานี้ให้ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแล้ว ก็บอกด้วยว่าดีใจกับฉายานี้มากเลยค่ะ ค่ะ
ที่เห็นพี่นางเดินทางท่องเที่ยวบ่อยในช่วงนี้เป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กคุณผู้ชมโดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นอะเนาะชีวิตไม่ได้เกิดมากินหรูอยู่ สบาย ลำบาก สู้ชีวิตมาตลอดค่ะ ก็เป็นช่วงที่ต้องทำงานหาเงินนะพี่พอมีโอกาสก็เลยขอให้รางวัลชีวิตกับตัวเองสักหน่อยค่ะ อ๋อทำงานค่ะทำงานแต่ เด็ก ใช่ สวัสดีค่ะ

เห็นว่าจะเกษียณแล้วเลิกเป็นนักร้องจริงหรือเปล่าคะ

ถ้าถามพี่นางว่าจะเกษียณการเป็นนักร้องไหมไม่เกษียณหรอกค่ะ
แต่ในการจะทำงานอะไรก็ช่างมันต้องมีอายุของมันอายุไขของมันอายุหยุดของมันอายุเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในการร้องเพลงเนี่ยคือเราร้องได้อยู่เรื่อยนะคะ
ถ้ามีงานเข้ามาพี่นางก็รับบ้างไม่รับบ้าง
ก็บอกทางบริษัทไปค่ะก็ร้องได้เรื่อยแต่ไม่มากนะคะ
เสียงพี่นางเป็นเอกลักษณ์มากเพลงอะไรนะคะ
ฉันชอบเพลงนี้คำถามสุดฮอตเอียงคือฮอตแต่กอดบ่ได้
จริงเพลงแกดังหลายเพลงนะฉันชอบนะ